มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างตำรวจยศสิบตำรวจกับภูมิกับการของโรงพักที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
คือถึงขั้นที่ตำรวจยศสิบตำรวจนายนี้เนี่ยนะเขาเป็นหมู่นะชื่อหมู่โบ๊ท ค่ะ
เดินเข้าไปหาภูมิกับ บอกเนี่ยมีเรื่องมีราวกับชาวโบ้งชาวบ้านขดงคดีทำไมไม่เข้าข้างผม
ทำไมตำรวจเนี่ยจะมาฆ่าตำรวจด้วยกันเองคนเห็นแล้วก็กลัวนะฮะ เกิดมันบานปลายขึ้นมาทำยังไง เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ใช่
วจฆ่าตำรวจ คนมาเผาบ้านผมอะ คนมาเผาบ้านพ่อกับแม่ผมอะ แล้วชนะคดี ชนะเพราะอะไร ชนะตำรวจไม่เอาตำรวจด้วยกัน
ภูมิกับการของโรงพักนะฮะ นี่มีเพื่อนๆตำรวจยืนอยู่ด้วย
ภูมิกับท่านจะอยู่อีกคลิปนึงนะ แต่นี่เป็นเพื่อนๆตำรวจที่พยายามบอกให้ใจเย็นๆ
นี่นี่ภูมิกับนะครับ เสื้อยืดสีดำเนี่ย คือหลายคนเห็นคลิปนี้ก็แบบเอาละหมู่โบ๊ทเขาก็เหมือนกับอัดอั้นตันใจ
ว่าทำไมตำรวจไม่ช่วยกันเนี่ย มีคนมาเผาบ้านพ่อกับแม่ผม นี่แล้วก็มีการฟ้องร้องคดีกัน
เพราะว่าตอนหมู่โบ๊ทเหมือนกับไปยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วชาวบ้านเขาฟ้องแล้วแพ้คดี ก็เลยมาโวยวายโวยวายตรงนี้นะฮะ
คลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยคือสุดท้ายไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นก็จริงนะหมู่โบ๊ทเขาก็เดิน เดินบ่นเดินว่าแล้วเขาก็เดินหายไป
แต่คนก็แบบโอ้โหถ้าเกิดแม่มันเกิดเหตุการณ์ใช่ไหม ปืนเปิดอะไรยิงกันขึ้นมานี่ทำยังไงเนี่ย ใช่
เป็นตำรวจก็ต้องมีปืนเป็นอาวุธประจำกายแล้วอารมณ์ฉุนเฉียวจะขาดสติไหมจะทำอะไรที่มันโหดร้ายไปกว่านี้ไหม
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ คือใหญ่ไม่ใหญ่ก็ขณะที่วันวันนี้เนี่ยทาง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ต้องแถลงข่าวด่วนเลยนะฮะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พล ตำรวจตรีนพเก้าโสมนัส ผู้ บังคับการ ตำรวจ ภูธรจังหวัดขอนแก่นคือโดยส่วนตัวเนี่ยเจ้าที่ ตำรวจ รายนี้มี พฤติกรรมในการ ทำงานที่
บอกว่าได้ตรวจสอบแล้วนะตามคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยต้นตอปัญหามาจากการที่ชาวบ้าน นะที่เป็นคู่กรณีกับหมู่โบ๊ทอะ
ที่เขาพูดถึงในคลิปเนี่ย ชาวบ้านนี่ไปเผานา แล้วไฟเนี่ย มันลามมาถึงบ้านของหมู่โบ๊ท
ที่เขาบอกบ้านพ่อบ้านแม่เขา ตอนนั้นหมู่โบ๊ทก็เลยเอาปืนเนี่ยออกมาชักยิงขู่ชาวบ้านไปนัดหนึ่ง
แล้วที่ผ่านมาหมู่โบ๊ทเนี่ยความจริงเป็นตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีมาตลอด
อันนี้ตำรวจเขาแถลงไม่มีประวัติเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดด้วยเป็นครูอาสาคอยอบรมให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดด้วย
แต่ทีนี้เหมือนกับพอชาวบ้านก็ไปฟ้องเรื่องยิงปืนเขาแพ้คดี ค่ะ
เขาก็อัดอั้นเขาก็เลยมาเนี่ยฮะ มาระบงระบายมาตะโกนต่อว่าด่าทออะไรต่างๆนานาว่าตำรวจไม่ช่วยเขา
เขาบอกอะไรนะหัวกระสุนก็ไม่มีปลอกกระสุนก็ไม่มี หลังจากนี้ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
จะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ โดยบอกว่าจะให้เป็นความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่
ต้นเนี่ยตอนนี้สั่งย้ายหมู่โบ๊ทก่อน ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน
เป็นสายตรวจนี้ต้องมีปืนประจำตัวอยู่แล้วให้ไปอยู่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนก่อน
เพื่อลดความกดดันแล้วก็ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปหาหมู่โบ๊ทก่อนนี่ฟังหมู่โบ๊ทก่อนแล้วกันนะ
หมู่โบ๊ทอยู่ที่บ้านพักตำรวจนะฮะอยู่ที่บ้านพักของตัวเองนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยถูกเรียกไปหาผู้กำกับ
ซึ่งภูมิกับเนี่ยแจ้งว่าอยากให้ยอมรับผิดตามข้อกล่าวหา
หมู่โบ๊ทก็เลยย้อนไปว่าข้อหาอะไรครับ ได้รับคำตอบว่า
ผู้บังคับบัญชากดดันมาต้องทำตาม หมู่โบ๊ทบอกว่าตอนนั้นผู้กำกับก็เดินหนีผมด้วย
ผมก็เลยโมโหเนี่ยแล้วก็เดินไปไล่ถาม เพราะเรื่องนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้ว
มันไม่ได้เป็นไปตามที่ชาวบ้านเข้ามากล่าวหาหมู่โบ๊ทอันนี้หมู่โบ๊ทบอกนะ
เขาเลยรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
จะไม่ถามว่า เกิดอะไรขึ้นลูกน้องตัวเองถูกหรือผิดอะไรยังไง
มีแต่จะบอกว่าให้เราไปทำให้มันจบง่ายที่สุด
คือให้เราไปขอโทษชาวบ้านไปกราบตีนชาวบ้านได้ก็ไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันมันมันไม่ใช่ครับมันมันมันมันไม่เป็นธรรมมันมันมันไม่เปิดโอกาสให้เราชี้แจงอะไรเลย อืม
มาขู่ผมว่าถ้าผมไม่รับ จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
ซึ่งผมว่ามันมันมันมันไม่ถูกต้อง ครับมันไม่ถึงขีดสุดจริง ๆ ครับผม
ไอ้น้องไอ้ตำรวจเล็กๆไอ้ตำรวจน้อยมันก็คงไม่กล้าพูดอย่างนี้กับระดับผู้กำกับหรอก
อันนี้อันนี้ที่หมู่โบ๊ทเขาอ้างมานะแล้วเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาอ้างว่ามันเป็นข้อพิพาทระหว่างเขากับเพื่อนบ้านที่เป็นคู่กรณีมีที่ดินติดกัน
นี่อันนี้บ้านนี่เขาบอกนี่วันเกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีเผาย่านะ
เขายังถ่ายภาพเก็บเอาไว้แล้วไฟเนี่ยมันลามมาถึงที่ดินของฝั่งครอบครัวของเขา
แม่ของหมู่โบ๊ทก็ไปแจ้งความ แต่พนักงานสอบสวนไม่รับแจ้งความ ค่ะ
แต่พอฝั่งคู่กรณีมาแจ้งความพนักงานสอบสวนสพเมืองใหม่
ซึ่งเขาทำงานอยู่นี่แหละ กลับรับแจ้งความ โดยไม่มาตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุที่เกิดการพิพาทเลย หมู่โบ๊ทบอกว่าผ่านไปสามเดือนนะ
ตัวหมู่โบ๊ทถูกเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
เรื่องการยิงปืนโดยใช่เหตุเรื่องการพาอาวุธปืนด้วย
เพราะชาวบ้านบอกว่าตอนที่เนี่ยมีเรื่องกันเนี่ย
หมู่โบ๊ทยิงปืนขู่ ตรงจุดนี้นี่แหละหมู่โบ๊ทยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าไม่ได้ยิงเขาไม่ได้ยิงจริงเขาถูกกล่าวหา
ด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาเคยบอกกับพนักงานสอบสวนที่โรงพัก
ให้ส่งปืนของเขาไปตรวจพิสูจน์ได้เลย แต่ท่านผู้กำกับการก็ไม่สนใจ
อันนี้หมู่โบ๊ทเขาอ้างนะ สุดท้ายพนักงานสอบสวน ส่งสำนวนไปยังอัยการ
อายการส่งฟ้องศาลศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
ให้รอลงอาญาสามปีคุมประพฤติหนึ่งปีในความผิดที่เกิดขึ้น
นี่นะฮะแล้วให้บำเพ็ญประโยชน์อีกสิบสองชั่วโมง
ปรับอีกแสนสี่นะแล้วยังมีทางแพ่งที่ศาลปรับอีกแสน
หมู่โบ๊ทบอกนี่แหละเนี่ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
ก็เลยเดินไปหาผู้กำกับการ ท่านผู้ชมครับตอนที่ให้สัมภาษณ์กับเราเสร็จเนี่ย
โบ๊ทนะหลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จไปกับแม่ไปกับน้องสาว
ไปหารองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น นะ
เพราะยังติดใจเรื่องคดีของตัวเองที่เกิดขึ้น
เพราะเขายืนยันว่าวันนั้นเขาไม่ได้ยิงจริง
จากนั้นแม่ของหมู่โบ๊ทก็พาทีมข่าวของเราไปดูที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งณวันนี้น้ำท่วมขังอยู่นะฮะ
แล้วไปชี้จุดที่ก๊อกน้ำนะถูกไฟของชาวบ้านที่แบบเผาที่ตัวเองเนี่ย
เผาไร่ตัวเองเนี่ยมันลามมา แล้วก็มาถึงก๊อกน้ำตรงนี้
แต่วันนี้มันน้ำท่วมนะ ห่างจากถนนใหญ่เกือบร้อยเมตรนะครับตรงจุดนี้
จากภาพเนี่ยจะเห็นก๊อกน้ำที่ถูกไฟไหม้อยู่นะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นก๊อกใหม่แล้ว
แต่จมอยู่ใต้น้ำแม่หมูโบ๊ทบอกว่า
ที่ผ่านมาได้รับความเดือดร้อนเรื่องเสากั้นเขตเอ็นล้ม
จากการไถหน้าดินของคู่กรณีมาตลอดเคยไปแจ้งความ ก็ไม่เป็นผล
แน่นอนว่าเรื่องนี้นะฮะเราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปหาคู่กรณีของบ้านหมู่โบ๊ทนะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยครอบครัว มารื้อย่า มาไถย่า
ซึ่งอยู่ติดกับที่ดินของบ้านหมู่โบ๊ท เตรียมจะเผาเพื่อจะทำนา
ตอนที่ เผาย่าลม มันพัด ไฟมันก็เลยลามไปไหม้ท่อประปาของร้านกาแฟ สิบ่ประมาณ นี้
ซึ่งเป็นของน้องสาวหมู่โบ๊ท ตอนนั้นก็รีบวิทย์น้ำจากนาไปดับไฟ
แล้วยังเดินไปบอกเลยว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้ตอนที่กำลังซ่อมก๊อกน้ำให้อยู่
โบ๊ทเดินออกมามากับน้องสาว อันนี้ชาวบ้านฝั่งนี้เขาอ้างนะ
เขาบอกหมู่โบ๊ทก็มาตะโกนบอกว่ามาบุกรุกพื้นที่เขานะ
รู้ไหมว่าเขาเป็นตำรวจ แล้วยิงปืนขู่หนึ่งนัดเป็นการยิงลงพื้น
ยิงไปทางด้านตะวันตกทางซ้าย
มือโป้งผมก็เลยว่าห้วยปะนั่นที่หัว

เราก็ตกใจ ตกใจบานี้ลุงผู้ผู้ข้างๆเสียสีสม
ประมาณห้าสิบหกสิบเมตรเราก็เลยแลนมา
ว่ามันผู้นี้ถึงยิง ระหว่างผมถึงยิงแล้ว อ่า
ส่วนฝั่งลูกสาวนะของคุณบวรที่เพิ่งให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะ
ตำรวจเนี่ยหมู่โบ๊ทเป็นตำรวจควรจะมีสติมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มีปัญหากับชาวบ้านแล้วเอาปืนมายิงขู่แบบนี้ เป็นตำรวจเป็นคนของประชาชนเป็นเป็นคนของหลวงนะคะทั้งที่พ่อพ่อพ่อบอกว่า คุยกันก็ได้คุยกันก็ได้หัวหน้าคุยกันก็ได้ให้เรื่องมันจบแกไม่อยากให้เรื่องไปถึง
นี่มีชาวบ้านอีกคนนึงนะครับเขาบอกว่าเขาก็เคย
เจอกรณีของหมู่โบ๊ทมาข่มขู่เหมือนกัน นะ
เขาบอกเขาเป็นพยานที่วิ่งมาดูตอนหมู่โบ๊ทเนี่ย
วันนั้นที่ยิงปืนขู่ทางบ้านที่ว่าเขาเผาที่เผาเผาไร่เผานาเขาแล้วมันลามมาที่
ก๊อกปลาปลาของทางฝั่งบ้านหมู่โบ๊ทอะ
เนี่ยเขาก็วิ่งมาดูนะตอนที่หมู่โบ๊ทยิงปืนขู่นะ
ตอนนั้นหมู่โบ๊ทเนี่ยกล่าวหาพยานรายนี้ว่าขายของผิดกฎหมาย
ก็ทะเลาะกันอีก จนต้องไปเคลียร์ที่โรงพักด้วยนะตอนนั้นอะ ว่าความจริงสาบานเลยเอาโจ๊กเอาบักโจ๊กมาขุดดินฟังเข้าไปปั้นคู่ ไปเบิ่งห้วยมันก็มีนี่นะครับมันก็หายไปนี่แหละครับ มันก็หาย ไปไปเบิ่งห้วย
คุณจะเอาคุณจะเอาจอบมาตีผมก่อน
เอาเป็นว่าในฝั่งของตำรวจเขาก็เคลียร์ของเขากันไป
ระหว่างหมู่โบ๊ทกับภูมิกับหรือว่าถูกตั้งกรรมการสอบ
ถูกย้ายไปอยู่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนไปก่อน
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขากลัว
เพราะ ชาว บ้านหลายคน ก็ให้ ข้อมูลที่มันก็ สอดคล้องกันไงเกี่ยวกับพฤติกรรมของหมู่โบ๊ทอะจังหวัดก็ให้แจ้ง ข้อกล่าวหาโอ๊ต ในคดีวินัย
เขาบอกเอาเกิดวันดีคืนดีเกิดคลั่งขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าปืนที่เป็นปืนประจำตัวของราชการเขาอาจจะเก็บอาจจะยึดไปก่อนเนี่ย